มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
ถึงเรื่องราวของเหรียญกระสาบนะครับในวาระต่าง

ที่ทั้งสองท่านบอกมาว่ามีการแบ่งว่า
เป็นเหรียญนี้เหรียญนี้แบบไหนในจำพวกไหนอะไร
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้อยากทราบถึงเหรียญของวาระ มีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดแบ่งเป็นวาระเนี่ยที่สำคัญสำคัญของ ในหลวงเนี่ยก็คืออืม

พระชนมพรรษาครบ สามสิบหก พรรษา
จัดจ้างเนี่ยอ่าเป็นรอบหนึ่งก็คือ สิบสอง

แล้วก็สี่รอบ สี่รอบก็สี่สิบแปด
อันนี้ก็จะเป็นวันละห้ารอบ

ที่ แต่แต่ ห้ารอบนี้มีการเฉลิมฉลองกันค่อนข้างจะยิ่งใหญ่อยู่ ครับห้ารอบ อ่าใช่

เวลาจัดทำเนี่ยใคร เป็นคนจัดทำฮะครับ

ของรัฐบาลของหน่วยงานราชการทั้งนั้น
ต้องขอพระบรมราชานุญาตในการจัดสร้าง
ถ้าเกิดไม่ขอเนี่ยไม่สามารถผลิตได้ไม่ได้ไม่ได้
ราคาองค์ไหนที่ตอนนี้ราคาสูงที่สุดฮะ

รอบเนื้อทองคำเนี่ยจัดสร้างแค่ร้อยเหรียญ
คือที่พอเราสะสมมาเนี่ยเราจะได้เจอสามรอบ
แล้วก็โดดมาห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบ

มันก็เหมือนตัวเนี้ยเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย
ที่ถ้าเกิดเราจะครบให้ ครบทุก อ่าครบ ซีรีส์เนี่ยครบซีรีส์อะ อืม
คือตัวนี้จะตัวที่สำคัญที่สุดในในทั้งหมดนี้ ครับ
ครับผมอะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง

เหรียญพระราชกรณียกิจเนี่ย
เหรียญนี้เนี่ยเขาเรียกเหรียญพัฒนาชนบท

อันนี้ พระองค์ท่านเนี่ยทรงได้รับรางวัล
จากอาองค์การสหประชาชาติประชาชาติแล้วก็เทคโนโลยีแห่งเอเชีย ครับ
คือถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยเห็นรูปเนี่ย

จะเห็นท้องฟ้าเห็นท้องทุ่งนา
คือมันเป็นสื่อว่าเนี่ยคือพระองค์ท่านเลยเนี่ย
รูปนี้ ในความรู้สึกของผมนะ อืม
ก็คือพระองค์ทรงอยู่ประชาชน
ไปเยี่ยมเยี่ยนประชาชน ถึงชนบท
ดูว่าความเป็นอยู่กินดีของประชาชนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือเหรียญนี้มันเลยเป็นเหรียญที่
มันสื่อถึงภาพเห็นนะครับว่า

ในการทรงนำชนบทให้พัฒนาขึ้น

ถ้าเกิดเหรียญกระสาบเนี่ยก็จะมีราคาที่
คือเหรียญนี้สามารถใช้หนี้ตามกฎหมายได้เลย ครับ

แต่ณวันนี้ไม่ใช่ละเพราะราคาสูงขึ้นกว่านี้

ตอนนี้ก็ เอ่อเหรียญนี้น่าจะมีอยู่ไม่ต่ำกว่าสองแสนครับ สอง

อันนี้น่าจะเป็นภาพที่คนไทยคุ้นชินกันพอสมควร
คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์

ซึ่งอันนี้เขาบอกกรมปรายศนีย์โทรเลขกระทรวงคมนาคมเป็นผู้จัดสร้างขึ้น

เนื่องในวโรกาสอะไรฮะ เอ่อครบ
ทางด้านคือปีครองราชครบห้าสิบปี
แล้วจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้น
คือน้อย ค่อนข้างน้อยมากหลัก ร้อยครับ อืม ฮะ

ครับเป็นเหรียญที่ระลึกของกรมไปรษณีย์โทรเลขเป็นผู้จัดสร้าง
ครับตอนนี้มีคนนิยมหาเก็บสะสมกันไหมครับ
ครับ อันนี้ก็นิยมแล้วแต่อันนี้ก็ราคายังไม่สูงมาก

ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น
มาอีกหนึ่งเหรียญที่เราต้องพูดถึงเลยนะครับ

เหรียญทรงเรือใบเนี่ยคือ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเหรียญนี้ผลิตที่ประเทศเยอรมัน ครับ อืม
ก็เราด้านหลังเราจะเห็นเลยเนี่ยว่าเป็นรูปพระองค์ท่านเนี่ยทรงเรือใบ
ตอนนั้นท่านเป็นนักกีฬาของทีมชาติเลย
แข่งขันเอเชียนเกม

จึงทำให้รัฐบาลเนี่ยกำหนดให้วันที่ สิบหก ธันวา

ธันวาของทุกปีเป็นวัน กีฬาแห่งชาติ
ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ว่าวันที่สิบหก

ก็ค่อนข้างหายาก

ยังมีเหรียญพระราชทานรัฐธรรมนูญ
เหรียญนี้เนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่ท่านเนี่ย
ทรงพระราชทานให้กับ
พระรัฐธรรมนูลให้กับประชาชนของเรา
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ

คือเป็นหน้าประวัติศาสตร์เราดีกว่า ครับ

บางบางข้อก็ยังใช้จนถึงทุกวันนี้ ยังคงใช้ทุกวันนี้ใช่ครับ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ตั้งแต่ สี่สิบ ก็ยังมีการใช้กันถึงทุกวันนี้
แล้วก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธย
ชุดนี้นี่ต้องตื่นตาตื่นใจอย่างที่เมื่อกี้ได้มีการเกริ่นไว้ตอนต้นรายการแล้วเหรียญพระมหาชนกถูกไหมฮะก็คือนี่

เหรียญนี้ทำไม ประชาชนหรือว่านักสะสมต้องหามาเก็บสะสมกันเพราะอะไรครับ
เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากนะครับ
แล้วก็ที่มาที่ไปของเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ มันหมุน
จุดกำเนิดนะครับของพระมหาชนกเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะค
พระธรรมเทศนาเรื่องของพระมหาชนกชาดก
จากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับวัดราชผาธิการามนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ผ่านมานะครับท่านรู้สึกว่าพระมหาชนกนี่เป็นเรื่องที่
ให้อะไรแง่คิดกับประชาชนเยอะในเรื่องของความเพียรในความซื่อสัตย์ในความ ขยันหมั่นเพียร
นะครับก็เลยท่านคิดว่าถ้าท่านพระราชนิพนธ์เรื่องนี้มันก็จะเป็นประโยชน์แก่พสกนิกรโดยทั่วไป
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านก็เลยเริ่มพระราชนิพนธ์เรื่องนี้นะครับ
แล้วก็มาสำเร็จทำเป็นหนังสือพระมหาชนกและเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ผลิตออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย

แสนกว่า เนี่ย

ว่าพวกคุณเชื่อกันเหลือเกินว่าเหรียญจะเป็นคนเลือกเจ้าของเอง อ่า
มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เชื่อว่าเหรียญเหล่านี้เขาเลือกเจ้าของของเขาเอง
ครับ คือเหรียญนี้นะครับ
อันนี้เป็นเหรียญที่ในหลวงท่านจูงมือสมเด็จย่า
คือมีวันหนึ่ง คนที่ตอนนั้นในหลวงท่านเนี่ยทรงประชวรอยู่ที่ศิริราช
แล้วมีคนที่คอยดูแลท่านเนี่ย ท่านท่านในหลวงท่านบอกกับคนดูแลว่า
ท่านฝันเห็น เห็นรูปที่ในหลวงท่านเนี่ยกำลังจูงมือกับสมเด็จย่า
ทีนี้พอคนได้ยินคนดูแลได้ยินเนี่ยท่านก็เลย ออกมาหาซื้อหาเนี่ยอยากได้เหรียญนี้
เพราะว่าในหลวงท่านฝันเห็นเหรียญนี้
เสร็จแล้วก็ตามทั่วเลยก็ไม่มี
อันนี้ก็มีเขาพักพวกกันเขาก็บอกโทรมาหาผม

เสร็จแล้วพี่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เลย อ่ามาขอขอแบ่งไปผมก็เลยแบ่งให้
แกก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ท่าน ฝันเห็นเนี่ย เหรียญเนี้ย
ท่านกำลังจูงมือกับสมเด็จย่า
แล้วก็ท่านจะเอาไปเพื่อเอาไปให้ในหลวงท่านดูว่าเนี่ยเหรียญเนี้ย

ใช่ครับ ว่าเป็นเหมือนที่ท่านฝันเลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านได้ได้ หายประชวร
เหรียญนี้ผมก็เลย เก็บไว้ เก็บไว้บูชาเลย รู้สึกยัง
เรื่อง รู้สึกยังไงที่ได้เป็นเจ้าของเหรียญทั้งหมด
เหรียญที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน

เหรียญที่ทรงคุณค่าของคนไทยนะวันนี้ฮะ

เหมือนที่คุณมดดำกับคุณหนุ่มอยากทราบเหมือนกันครับ

ยิ่งเราศึกษาประวัติว่ามันมายังไง

ผมมีโอกาสได้คุยกับตชดนะครับ

อย่างเช่นท่านเคยทรงนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับทหารที่โดนยิงในสนามรบมาแล้ว

มีหลักฐานประวัติมีบุคคลชัดเจนยืนยันได้ว่าท่านทรงกล้าหาญมาก
สิ่งเหล่านี้ผมไม่เคยทราบมาก่อน

ผมก็ถามจากคุณลุงท่านนี้ซึ่งเป็นตชดนะครับ
ทรงนั่งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไปรับด้วยพระองค์เอง
ท่านไม่เคยกลัวเลย และท่านก็นำทหารตำรวจตชดเหล่านั้นกลับมา
คุณลุงท่านนี้นอนอยู่โรงพยาบาลบอกว่าเห็นในหลวงทุกครั้งก็น้ำตาไหล
ขณะที่เขาคุยกับผมเนี่ยเขาบอกว่าน้ำตาซึมเพราะ
คนยังมีชีวิตอยู่ ตำรวจคน ยังมี ชีวิตอยู่เจ็ดสิบ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลรัชกาลที่เก้าของเราครับ
คือการสะสมเหรียญทองคำมาเนี่ย
ทำให้ผมรู้จักเรื่องการออม
ผมเองเนี่ยทำมีธุรกิจส่วนตัว
เสร็จแล้วเนี่ยรายได้ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเราก็เอามาซื้อเหรียญ

แทนที่ถ้าเกิดเราไม่ไม่ได้ได้ได้สะสมเหรียญเนี่ย
เราก็อาจจะเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นที่มัน
แต่พอวันนี้พอเราได้เงินมาเราสะสมทีละเหรียญ

จนวันนี้จากการที่สะสมวันนั้น
วันนี้มูลค่ามัน สูง ขึ้นเพิ่มขึ้น

เป็นการออมเงินทาง ออมเงินอีกทางหนึ่ง
แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านชมอยู่นะครับ
อย่าเพิ่งผลีผามที่จะไปเช่าไปซื้อที่ไหน

ทั้งเหรียญทองคำแท้เป็นทองคำแท้จริงๆ
แต่ไม่ใช่ของที่ของจริงอยากจะเตือนอะไรท่านผู้ชมสักนิดนึงไหมฮะ
ในเรื่องของเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึกหรือเหรียญ

ทุกวันนี้เนี่ยมันก็จะมีนอกจากว่าเหรียญปลอมมาแล้ว
ยังมีคือคนเข้าใจผิด
หรือเรื่องเรื่องด้วยทุกคนต้องการเหรียญ

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปเช่าซื้อ

ให้ดูด้วยนะครับว่าปกติราคาเหรียญชุดนี้ราคาที่เท่าไหร่
นะครับ บางเหรียญเนี่ยเดือนที่แล้วสาม สามสิบ บาท เดือนนี้ อืม
พันหนึ่งหรือเดือนที่แล้วเจ็ดร้อยเดือนนี้หมื่นกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะ
ครั้ง ซึ่งอาจจะ ไม่เยอะแต่ว่าเราก็อยากไม่อยากให้ใครเป็นประสบการณ์แบบนั้นนะครับ ครับโอเคนะครับอ้าวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ

เป็นการ์ดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวท่านจะทรงทำส่งไปให้กับพระประมุข
เป็นการ์ดที่ที่ทรงคุณค่าคือไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้